เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาลต้นเหตุมันมาจากการที่ฝ่ายหนึ่งไปขอเงินอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วฝ่ายนั้นไม่ให้ฝ่ายที่ไปขอไปข่มขู่เขา
ฝ่ายที่โดนข่มขู่ก็เลยไปบอกสามีว่าเนี่ยมาขอเงินฉันแล้วมาขู่ฉันด้วย
สามีฝั่งนี้ก็เลยบุกไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายยิงกันเลย
ยิงกันบาดเจ็บปางตายชนวนมาจากของเงินแล้วไม่ได้ติดตามจากรายงานครับ ร่างของนางคำมูลวัย สามสิบเจ็ด ปีที่นอนจมกองเลือดหายใจ
ลินหลังถูกนายเดี่ยวบุกมาที่บ้านแล้วใช้ปืนแก๊ปยิงใส่จนคมกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าผาก สิบเอ็ด นัดขณะนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาในหมู่บ้านโนนสว่างตำบลนาสะแดงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬซึ่งเหตุการณ์นี้ยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือนายพงษ์ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอก
สำหรับชนวนเหตุครั้งนี้เริ่มมาจากนายพงศ์ขู่จะทำร้ายร่างกายนางสาวฝ้ายที่กำลังตั้งท้องและวิศักดิ์เป็นญาติ
เพราะไม่พอใจที่ขอเงินแล้วไม่ได้
ด้วยความหวาดกลัวนางสาวฝ้ายจึงไปบอกกับนายจ่อยที่เป็นแฟน
นายจ่อยจึงพานายเดี่ยวมาหานายพงที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับนางคำมูล
เมื่อมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนายเดี่ยวได้ใช้ปืนแก๊ปที่พกมาด้วยยิงใส่จนไปถูกนายพงษ์และนางคำมูล
ก่อนที่นายพงษ์จะหยิบปืนยิงสวนไปแต่ไม่โดน อีกฝ่ายจึงถูกรุมทำร้ายจนนายพงษ์ต้องวิ่งหนีตาย
ก็มันมืด แล้วก็ได้ยินเสียงมากก็หันไปก็ยินแต่ปั้งใส่หัวเอ้า เลือดเต็มหัวแล้วก็เขาก็ นั่นลุ่มกันประเทศเนี่ย ลุ่มกันนั่นเขาลุ่มเอ็ดหลานเห็นไหม จ้า รุมกันยังไงครับ เขารุมทำร้ายหลาน ก็ยิงมาแล้ว

มาในพงษ์มักจะข่มขู่เป็นประจำ พอเราเราเดินเดินเข้าไปจะไปถามแล้วเขาเห็นเขานั่งอยู่ได้พูดพูดพูดก่อนไหม ยังไม่ได้พูดเลย ยังไม่ได้พูดเลยครับ
จากนั้นพอไม่ได้พูดจ่อยเห็น ยิงเลยครับยิงเลยครับเข้าหูเลยป๊อบทีเดียวเลย
ของผมเนี่ยทะลุเลย คือเราเราก็พกปืนไปด้วยใช่ไหม ครับผมมาจากยิงปลาไงยิงปลา

สอบสวนสพศรีวิลัยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝ่ายไหนต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะทั้งสองฝ่ายต่างแจ้งความเอาผิดในข้อหาพยายามฆ่า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน